สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้ไปบ้านเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เกิดจากสองปัจจัยหลักค่ะนั่นก็คือลมมรสุมประจำฤดู
หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะบวกกับมีลมตะวันออกค่ะ
พัดหอบนำฝนเข้าปกคลุมบริเวณภาคอีสานและภาคตะวันออกค่ะ
ทำให้สองพื้นที่นี้หลังจากนี้เสี่ยงต่อการเกิดฝนตกหนัก
โดยพบว่าจะมีฝนตกกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ค่ะ
บริเวณไหนที่ไม่มีฝนเนี่ยเรียกว่าแดดแรงเลยค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิพุ่งสูงถึงสามสิบเจ็ดองศา
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าลืมพกร่มติดตัวนะคะ

ส่วนที่ประเทศบังคาลาเทศต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนัก
เรียกได้ว่าท่วมหนักที่สุดในรอบสิบปีค่ะคุณผู้ชม
แม่น้ำกว่าสองร้อยสายเอ่อท่วมบ้านเรือประชาชน

ซึ่งพยากรอากาศระบุว่าหลังจากนี้

แล้วจะมีหลายพื้นที่จมอยู่ใต้น้ำด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ